กรณีเมื่อวานนี้เราก็เล่าไปแล้วให้คุณผู้ชมได้เห็นคลิป
ระหว่างคนขับรถตู้ที่โอ้โห
มีทั้งไม้มีทั้งมีดลงมาเกือบจะวางมวยกับคนขับรถมอเตอร์ไซค์คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม มีดยาวด้วยนะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วด้วย
ส่วนผู้ชายเสื้อน้ำเงินอันนั้นคือคนที่ขับรถตู้แล้วดูสิสองมือโอ้โห
คือมีดก็ไกว แล้วก็ไม้ก็แกว่ง
เนื้อหาในโพสต์ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลก็บอกว่าประมาณ
รถตู้โดยสารสายคลองธัญบุรีขับเบียดรถคนอื่น
พอถูกบีบแตร่ใส่คนขับรถตู้ก็ถือมีดถือไม้ลงมาจะทำร้าย
ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดถ้าไม่มีอาวุธจะเก่งแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้คนในโลกโซเชียลก็คอมเมนต์กันเยอะเลยเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นคลิปอย่างเดียวไม่พอค่ะ
พยายามติดต่อเลยติดต่อสอบถามไปยังคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
คือผู้ชายเสื้อเขียวถือหมวกกันน็อกนี่แหละค่ะ
คือนายสุภากรสุนทรพัฒนสกุล
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟัง บอกว่าเมื่อช่วงค่ำของวันที่
กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แถวคลองสามมาพร้อมกับแฟนสาวเลย
ก็ขี่ไปบนถนนรังสิตนครนายกขาออก
โดยขี่อยู่เลนกลางนะแล้วก็มีรถตู้คันนี้วิ่งอยู่เลนซ้าย
จากนั้นรถตู้ก็ขับมาเบียดรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยบีบแตร่ใส่เขาบอกนะเขาบีบแตร่ใส่แบบนี้
แต่ทีนี้รถตู้พยายามจะพุ่งชนเขา
จนมาถึงซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสาม
รถตู้เลี้ยวเข้าไปจอดในซอย
จากนั้นคนขับรถตู้ก็คือผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นลงมา
มีอาวุธมาด้วยแล้วก็บอกด้วยนะ
ขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะฟันคอให้ขาดเลย
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยนะคะ
เขาอยู่เลนซ้ายแล้วเขาก็ตบออกมาครับ แล้วผมก็ชะลอครับแล้วเขาก็ขับรถจะชนตูดครับ แล้วผมก็เลยบอกให้เขาจอดครับ แล้วเขาก็มาจอดในซอยเลยครับ ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มาจอดในซอยนี้ แล้วเขามีทีท่าไงตอนที่มาจอด เอ่อตอนก่อนจะจอดเขา
ถือมีดบนรถนะครับ เขาพกอาวุธไว้ตั้ง
แล้ว ใช่ครับ แล้วเขาก็มาจอดในซอยแล้วก็เดินมาหาผมผมก็เดินลงมาหาเขา

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกวดขันเรื่องของการ
ขับรถตู้สาธารณะโดยเฉพาะคนขับหน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีการพกพาอาวุธ
แล้วอาจจะก่อให้เกิดเหตุอันตรายได้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าของเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อเมื่อวานช่วงบ่าย

มาที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
แล้วก็มีของกลางคืออาวุธมีด
แล้วก็ไม้ที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วค่ะ
คนขับรถตู้หัวร้อนชื่อว่านายถวัน

บอกว่าผมนี่แหละคือคนที่อยู่ในคลิปจริง
แล้วก็มีการจับมือขอโทษผู้เสียหายด้วย
นี่คุณผู้ชมอันนี้คืออาวุธที่เขาเอามา

มีดนี้ไม่ใช่ของผม มันเป็นมีดเก่าของคนขับรถตู้คนก่อน อะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะอ้าวเหรอฮะอ้าวเหรอฮะ ครับ

ก็จะออกก็เลยก็มาเขาเปลี่ยนเข้า

แล้วก็ว่าอะไรไม่รู้ผมถึงจะเลี้ยวก็ปล่อยเขาก็เด็กนั้นก็ปล่อย
ผมก็เลยไปจอดในซอย
อารมณ์ก็คือนั่นแหละ ฮะ ทำไมต้องมีดเนี่ยเราเราเรา
ผมก็ไม่ได้เอาออกก็แหมอารมณ์แบบนี้เนอะ

สุดท้ายคือเปลี่ยนจากจับมีดไปจับไม้จับมือกันแล้วใช่ไหม
ใช่จับไม้จับมือกันแล้วแต่ยังไงก็ตามคุณ

เพราะว่าตำรวจหลังจากที่ควบคุมตัวมาได้แล้ว

ปรากฏว่าฉี่สีม่วงจ้า

เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายอันนี้หนึ่งแหละ
สองก็คือพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และสามคือข้อหาข่มขืนผู้อื่นให้ตกใจกลัวนั่นเอง
ข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัวนั่นเองนะคะ